ซึ่งทางบิ๊กกล้องเองเนี่ยมีการส่งทีมสืบสวนของตัวเองลงพื้นที่
ไปเก็บพยาหลักฐานที่บริษัทของกำนันนกเพิ่มเติม
เพราะเขาก็ติดใจสงสัยเหมือนเราเราท่านทุกคนนี่แหละว่า
ที่สองตัวนั้นเนี่ยเป็นแค่สองตัวด้วย
ตัวสำคัญวงจรปิดในบ้านกำนันในบริษัทกำนันนกที่มันดูภาพไม่ได้เลย

มันถูกปิดสวิตช์ใช่ไหมมีคนไปปิดกล้องตอนสิบโมงกว่า
ก็คือถ้าตอนที่บิ๊กโจ๊กแถลงเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมตอนสี่ทุ่ม
จากสิบห้าตัวเนี่ยไอ้สองตัวที่มันมันกู้ได้ตอนหลังเนี่ย

ไปปิดกล้องและเป็นสองตัวที่แบบเล็งไปเห็นมุมโต๊ะจีนที่แบบทุกอย่างจะชัดมาก

แต่เมื่อวานนี้บิ๊กกล้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งก็จะมีกองปราบอยู่ในการกำกับดูแลด้วยทางหลวงอะไรพวกนี้ด้วย

บอกว่า ในสิบห้าตัวเนี่ย มันมีสองตัวที่มันเสียอยู่ก่อนละ อ่า

ใช่ค่ะ อ่าภาพเนี่ยมันมันปรากฏสุดท้ายคือสิงหาคม อืม
ส่วนไอ้ตัวที่ว่ามันติดติดอยู่แล้วว่ามันติดแค่สิบโมงเช้าของวันเกิดเหตุหกกันยายนเนี่ย

สิบสาม ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยมัน มันยังไม่ตรงกันเรื่องกล้องตัวไหนเป็นตัวไหนแบบไหนอะไรยังไง
กล้องสงสัยอยู่สามเรื่องค่ะว่า
เรื่องที่หนึ่งคือทำไมมันถึงมีแค่สองตัวนี้ที่บันทึกอะไรและกู้ภาพอะไรไม่ได้เลย
คือมันถูกปิดสวิตช์หรือมันถูกลบ
และสามคือถ้ามันถูกปิดสวิตช์หรือถูกลบเนี่ยใครเป็นคนทำ
ประเด็นนี้คือสิ่งที่บิ๊กกล้องอยากจะหาให้เจอให้ได้นะคะ
ซึ่ง ทางทีมสืบสวนของบิ๊กกล้องเนี่ยพอลงพื้นที่ไปแล้วเขามีการเชิญตัวช่างที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการติดกล้องวงจรปิด
ปีนบันไดขึ้นไปตรวจสอบแล้วให้ชี้จุดอธิบายให้ตำรวจฟังทุกจุดเลยนะคะ
อีกตัวอยู่ที่ห้องพระที่ใกล้กับสระว่ายน้ำเหมือนกัน
เป็นสองตัวที่ส่องเห็นโต๊ะจีนในวันเกิดเหตุอย่างชัดเจน
กล้องที่ว่าคือกล้องตัวที่สิบสามกับสิบสี่
ตัวที่สิบสามคือตัวในห้องคาราโอเกะค่ะ
ตัวนี้เนี่ยคือตัวที่หยุดบันทึกภาพไปตั้งแต่ สิบโมงสิบหกนาทีในวันที่ หก กันยายนคือวันเกิดเหตุ ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวที่สิบสี่อยู่หลังห้องพระหลังสระว่ายน้ำนะคะ
ตัวนี้คือตัวที่พี่อุ๋ยบอกว่าภาพสุดท้ายที่ได้จากกล้องนี้คือเดือนสิงหาคม
คือมันหยุดการทำงานไปตั้งแต่สิงหาคมแล้วอะค่ะ

มันคือกล้องที่จะเห็นมุมโต๊ะจีนที่เป็นจุดเกิดเหตุเลยล่ะ
ทีมสืบสวนของบิ๊กกล้องก็เลยสงสัยไงคะว่า
ตัวอื่นนี่กู้ได้หมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

มันจะต้องสองตัวนี้ที่เป็นสองจุดสำคัญที่ถ่ายเห็นเหตุการณ์
และจะทำให้รู้พฤติการของคนในงานอย่างละเอียดที่มันดูไม่ได้แล้วก็กู้ไม่ได้

เลยอยากจะไปโฟกัสที่กล้องสองตัวนี้แหละ
ว่าตกลงมันมีการปิดสวิตช์ให้กล้องหยุดบันทึกภาพตอนกี่โมงกันแน่
มันสอดคล้องกับเวลาของสายแลนที่ถูกดึงออกไหม
แล้วก็จะดูด้วยว่าไอ้ภาพที่มันหายไปเนี่ย

หรือมันถูกคนลบไฟล์ออกไป

กล้องอื่นนี่เหมือนไม่แคร์เลยอยากจับอยากติดอยากอะไรดูไปเลย
แต่สองกล้องนี้นี่ดูไม่ได้เลยทีนี้ทีมพี่ก้องเลยบอกว่า
เดี๋ยวจะไล่ย้อนทำลายวงจรปิดแต่ละตัวทั้งสิบห้าตัว
รอบบริษัทกำนันนกใหม่ทั้งหมดเอาย้อนก่อนเกิดเหตุสามวันเลย
ที่เป็นวันจัดเตรียมงานมีการยกเก้าองเก้าอี้จัดเตรียมงานเข้ามาในบ้าน
จะดูความเคลื่อนไหวบุคคลในบ้านทุกจุดนะคะอันนี้ชุดแรก
จะไปไล่ดูเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดชุดที่สองค่ะ
ตามข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าจะแบ่งไปเก็บพวกหลักฐาน ดี เอ็น เอ
ร่องรอยที่เป็นลายนิ้วมือบนสายแรงที่เสียบกล้องวงจรปิด
จนถึงจุดที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดว่ามีร่องรอยลายนิ้วมือของใคร
ที่ไปจับไปแตะหรือเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐานบ้าง วันนี้เราก็เลยส่งคุณไกด์ธน
ช่างปอนเนี่ยเป็นช่างติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดพร้อมเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่คนที่ทีมพี่ก้องเรียกไปอธิบายให้ฟังหรอกนะ
ไอ้การปิดสวิตช์นี่มันมันทำได้เลยมันง่ายไหมหรือมันแค่ดึงสายแลนด์หรือยังไง
ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยนี่ค่ะช่างปออธิบายให้ดูแบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่า ผมเนี่ย เคยติดตั้งไอ้กล้องวงจรปิดยี่ห้อเดียวกันกับของบริษัทกำนันนกเลย

กลางคืนภาพก็คมชัดแถมมีไมค์มากับตัวกล้องเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพสูงมากมาก
ปอนบอกแบบนี้ค่ะระบบการทำงานกล้องวงจรปิดของบริษัทกำนันนกเนี่ย
เป็นระบบการทำงานโดยใช้สายแลน คือไอ้สายแลนเส้นเนี้ยมันจะเป็นตัวนำสัญญาณทั้งภาพเสียงแล้วก็ไฟฟ้าจากตัวเซิร์ฟเวอร์ไปที่ตัวกล้อง
ถ้าสมมุติว่าอยากจะปิดแค่กล้องตัวใดตัวนึงไม่ได้ปิดแบบทั้งหมดสิบห้าตัวพลึบเดียวเนี่ย
ทำยังไงได้บ้างใช่ไหม เขาบอกว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ลงโปรแกรมของบริษัทกล้องในการสั่งปิดค่ะ
ว่ากล้องตัวนี้คือรหัสนี้กล้องตัวที่สองรหัสนี้ตัวที่สามรหัสนี้ครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะสั่งปิดตัวไหนอืม
สายเนี้ยคือกล้องเบอร์ไหนบ้าง สายนี้เบอร์ไหนสายนี้เบอร์ไหนแล้วดึงให้ถูกสายถ้าแบบนั้นเนี่ยก็จะ ปิดกล้องเฉพาะรายตัวได้เหมือนกัน
ยกเว้นลองดึงมั่วแล้วก็จดเอาเองว่าอ๋อสายนี้คือกล้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ต้องแบบไปทำแผนผังเอาเองแบบนั้น
แต่ส่วนใหญ่แล้วบ้านบ้านคนทั่วไปมีกล้องไม่กี่ตัวหรอกใช่ไหมสองตัวสามตัวเนี่ยมันดึงไม่ยากเพราะว่าสายมันไม่ยุ่งเหยิง ถูกต้อง
แต่อย่างนี้เป็นแบบโอ้โหบ้านหลังใหญ่หรือบริษัทเป็นสิบสิบห้าตัวอย่างเงี้ย ถึงเวลามันมันต้องเก็บสายแบบมันก็พันพันพันปนปนกันอยู่อะ ค่ะ
มาตั้งตู้วงจรตู้เซิร์ฟเวอร์แบบนี้เลย ค่ะ อย่าว่าแต่สายแลนเลยคุณรัชพร เบรกเกอร์ไฟอะที่บ้านเราอะ อยู่ตรงไหนรู้กันหรือเปล่า
ต่อให้รู้เนี่ยบางทีแบบ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ห้องนี้เนี่ยเอ๊ะมันอยู่ มันอยู่เบรกเกอร์ตัวไหนเนี่ยถ้าไม่ได้จดเอาไว้เนี่ย
ใช่บ้านมิ้นต้องติดสติ๊กเกอร์ไว้นะคะว่าอันนี้ชั้นหนึ่งอันนี้ไฟอันนี้แบบอะไรอย่างนี้
แอร์อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ห้องนอนข้างบนห้องนอนข้างล่างมัน เวลาเราจะทำอะไรมันจะได้เอาลงถูก

แต่เนี่ยช่างปอนเขาบอกว่าถ้าคุณจะดึงเป็นตัวได้เนี่ยคุณต้องรู้จริงว่ามันอยู่ตัวไหน

ต้องมีคนมาอย่างเงี้ยแล้วจะดึงไอ้ตัวเนี้ย
แล้วรู้เลยว่าสองตัวนี้คือหยุดไป
อะทีนี้ถ้าใช้คอมพิวเตอร์ล่ะถ้าใช้ที่ลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ล่ะ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ายุ่งยากมากสำหรับคนใช้งาน
คือถ้าเอาตามปกติแล้วโปรแกรมที่คนใช้งานทั่วไปคือมันสั่งปิดไม่ได้หรอก
อย่างมากเราก็หมุนซ้ายหมุนขวา ภาพย้อนหลัง ดูที่บันทึกเอาไว้ ดูที่เตือนการเคลื่อนไหว เลื่อนดู อะ ถูก ใช่
แต่โอ้โหไอ้ถึงขั้นแบบจะเข้าไปแล้วแบบคลิกตัวนั้นให้ดับ
คลิกตัวนี้ให้ โอ้มันอ่า มันเริ่มเป็นระบบหลังบ้านแล้ว
คือถ้าคุณเป็นช่างคุณมีความรู้ว่าคุณทำได้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ใช้งาน
โดยปกติทั่วไปมันก็ต้องใช้เวลาศึกษาเลย
เขาบอกว่า ช่างปอนกำลังจะบอกว่าถ้าจะมีคนดึงเป็นตัวตัว
ให้ตัวนี้หยุดตอนสิบโมงของวันที่หกกันยายนเนี่ย
อันนี้คือต้องต้องตั้งใจแล้วก็ต้องมีความรู้
ถูกต้องค่ะเพราะว่าถ้าเป็นผู้ใช้งานปกติ
สิ่งที่เราเราทุกคนทำได้คืออะไรคะลบ
ถ้าลบเนี่ยใครก็ทำได้ ง่ายอันนี้ง่ายเลย อ่า
เพราะฉะนั้นช่างปอนก็เลยบอกเลยว่าถ้าคุณจะปิดกล้องแค่รายตัว
แปลว่าคุณต้องมีความรู้ทั้งระบบถึงจะทำได้
คลิกคลิกคลิกปิดหมายถึงว่าปิดไม่ได้ต้องดึงปลั๊กออกครับ
นอกจากว่าจะไปตั้งตั้งที่โปรแกรมนี้ให้มันแสดงกี่จออะไรอย่างนี้

สำหรับเรื่องกล้องวงจรปิดที่บริษัทกำนันนกมีอยู่เนี่ย ก็ช่างปอนก็ขอยืนยันว่านี่คือกล้อง
ปิดรุ่นที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วค่ะบันทึกเสียงได้กำหนดเลนกว้าง
แคบได้ แต่กล้องรุ่นนี้ถ้าถูกดึงสายแลนออกเมื่อไหร่ค่ะ
พี่อุ๋ยครับจะบันทึกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าช่างช่างปอนบอกแล้วไงว่า
แลนหน้าที่มันคืออะไรคือทำหน้าที่นำเอาสัญญาณภาพเสียงและ
ไฟฟ้าเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เพื่อบันทึกอืมถ้าสายแลนมันถูกดึงออกจากการ
เชื่อมต่อปุ๊บครับมันจะไม่สามารถบันทึกอะไรได้เลยเพราะฉะนั้น
ต้องพูดถึงเรื่องการกู้อืมมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นอะ
มันไม่มีข้อมูลอยู่ในนั้นเพราะมันมีตัวกลางในการส่งข้อมูลเลย
ด้วยซ้ำอ่าอืมทีนี้ถามว่าไอ้กล้องสองตัวเนี้ย
คือมันก็อยู่ไกลจากจุดงานเลี้ยงเนาะมันชัดมันได้ยินเสียงมันได้
ขนาดไหนโอ้โหน่าตกใจเหมือนกันนะเทคโนโลยีนี้สุดยอดจริง

คุยกันอย่างนี้ค่ะพี่อุ๋ยครับได้ยินไกลสามถึงห้าเมตรนะคะ
ประมาณเนี้ย ได้ห้าเมตรไง ได้ยินไหม
เหรอ โอ้โหแสดงว่ามันดูดเสียงมาบันทึกไว้ ได้ดีมากอะ อ๋อ ดีมาก
เขาบอกเสียงปืนในคืนเกิดเหตุพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
จับได้แน่นอนต้องบันทึกได้อย่างชัดเจนแน่นอนแต่ว่าถ้าสังเกตดูจุดจุดการติดกล้องวงจรปิดของกำนันนกทั้งสิบห้าตัว
ถ้าเราดูผังเลยอะนะคะ มันจะตั้งอยู่ห่างกัน ไม่ได้แบบบางทีคนติดกล้องวงจรปิดอาจจะติดใกล้กันแล้วก็ ครับ อืม
หันคนละมุมใช่ไหมคะอันนี้เขาจะติดห่างกันอย่างชัดเจนเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ใช่มันก็เลยต้องติดให้มันห่างกันหน่อยส่วนความคมชัดก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะใน
ที่โล่งห้าถึงสิบเมตรชัดมากกล้องรุ่นนี้คือรุ่นใหม่
มีอินฟาเรทในตัวตอนกลางคืนก็ชัดแจ๋วเหมือนกลางวันเลยค่ะ
อืมย้ำวงจรปิดกับเซิร์ฟเวอร์ถ้าเป็นการลบไฟล์เนี่ย
คนปกติทั่วไปทำได้เจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญ
ก็กู้ได้เหมือนกันถ้าลบไฟล์แต่ถ้าเป็นการดึงสายแลนออกเนี่ยนะคะ
ไม่มีทางกู้ได้เพราะมันไม่มีการถูกบันทึกภาพค่ะ
ช่างปอไม่ได้บอกยี่ห้อไว้ใช่ไหม ไม่ได้บอกยี่ห้อ
แต่บอกแค่ว่ายี่ห้อเดียวกันกับที่บริษัทกำนันนกเลย
เปล่าหรอกไม่รู้เมียที่บ้านดูหรือเปล่า
เผื่อเขาเอาไปติดเหรอคะพี่พี่ทำอะไรคะพี่ทำอะไรที่จำเป็นที่จะต้องกังวลคะ
แต่ทีนี้ที่ที่ช่างปอนเขาสาธิตให้เราดูอะมันต้องไปดู
ตำรวจต้องไปดูที่บริษัทกำนันนกไอ้สายเสริมอาจจะไม่ได้ยุ่งเหยิงอย่างนั้นก็ได้ไง
ใช่มันอาจจะมีผังติดเอาไว้เลยก็ได้ว่าห้องควบคุมอันนี้ซ้ายนี่อันนี้กล่องนี่อย่างนี้